คุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องของหมูกระทะ
พริตตี้สาวคนหนึ่งจะไปนั่งกินหมูกระทะ
พนักงานเสิร์ฟก็เอาเก้าอี้ไปเก้าอี้เหล็กมาให้เธอเอาไว้นั่ง
เราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็นั่งลงไปจุ้มลงไป

เด้งเลยก้นแทบพองเพราะอะไรคุณ

เพราะเก้าอี้เหล็กตัวนั้นเพิ่งเอาไปวางเตาหมูกระทะมา
อ๋อแล้วมันร้อนใช่ไหมเอาแล้วพนักงานก็ต้องรู้สิโอ้โห คุณน่ากลัวมากอะ มันร้อนฮะ โอ้โหเนี่ย
ดูสิแล้วยิ่งเป็นงานของเธอ
คืออาชีพพริตตี้คือก็ต้องดูแลผิวพันธุ์ให้ดี
แล้วบางทีพริตตี้คือไม่ใช่บางทีหรอกหลายครั้งต้องใส่สั้นถูกไหม
แต่ว่าก้นเป็นแบบนี้ต้นขาด้านหลังเป็นแบบนี้ไม่ไหวนะ
ผู้เสียหายนำเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้นะฮะ
สภาพของบาดแผลที่ก้นแล้วก็ต้นขานะครับ
เป็นแผลผู้พองขนาดเท่าฝ่ามือเลย
โดยระบุว่าไปกินบุฟเฟ่ชื่อดังย่านนทบุรี

แต่สิ่งที่เจอคือการทำงานสะเพรา
พนักงานนำเก้าอี้เหล็กที่วางเตาร้อนมาก่อนหน้านี้มาให้เธอนั่ง
ด้วยความที่เธอก็ไม่รู้หรอกแหมพนักงานเอาเก้าอี้มาให้แล้ว
เธอก็นั่งไปเต็มตอนแรกนะคุณนะยังไม่รู้สึกอะไร
พอเริ่มร้อนเด้งขึ้นทันทีเลยนะฮะ
ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ติดใจเอาความนะ
คิดว่าเป็นแผลเล็กคุณก็มานั่งกินต่อ
ตอนนั้นมันแสบแล้วนะมันแสบแล้ว
แต่ก็คิดว่าสงสัยมันเป็นแผลเล็กมานั่งกินหมูกระทะต่อ
จากนั้นโอ้โหความแสบมันยิ่งลามหนักเลยคุณ
กลายเป็นความเจ็บความปวดกินหมูกระทะต่อไม่ได้แล้ว

หมดค่ารักษาแผลตรงนี้ไป สี่พันสี่สิบเจ็ด บาทนะครับ
บอกว่าแม้ว่าขณะนี้แผลจะเริ่มแห้งแล้ว
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแผลเป็นอะไรหรือเปล่าคุณ
แผลเหมือนน้ำร้อนหรือไฟลวกอะไรเนี่ย
มันอันตรายนะคุณนะมันต้องดูแลอย่างดี

ที่เธอต้องใช้เรือนร่างอะไรในร่างกายของเธอ
เพราะไม่สามารถใส่บิกินี่ได้
ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือสูญเสียรายได้นะคุณ

ทางร้านบอกว่าจะชดใช้ค่ารักษาตามจริงเท่านั้น

เรื่องต้นเธอเอาเรื่องนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่ตำรวจแล้วนะฮะ
แล้วก็กำลังขอความปรึกษาจากทนาย

คนเข้ามาเห็นโพสต์ก็แสงความเห็นเยอะเลย

ผู้เสียหายแจ้งความเลยอย่าลงแค่บันทึกประจำวัน
แล้วก็ให้ดำเนินการเรียกร้องค่าเสียหายทั้งหมดเลย
บ้างก็กังขาเหมือนกันว่าทำไมพนักงาน

ทั้งที่เป็นคนเอามือยกเก้าอี้มาแท้เลยนะครับ
และจะเอาเตาหมูกระทะอะไรไปวางไว้ตรงเก้าอี้ทำไม
แต่ดิฉันเข้าใจได้นะคือพนักงานยกเก้าอี้ก็จริง
แต่ว่าตรงที่วางเตามันคือตรงที่นั่งไง
แต่เขาอาจจะจับแบบตรงข้างหลัง